มานำเสนอรวบรวมเอาไว้แล้ว
ใครเคยทานหรือไม่เคยทานกันบ้าง
ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
สวีดัสสวัสดีเจ้า
วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชม
ไปดูการทำอาหารพื้นบ้านทางภาคเหนือ

เมนูแรกชาวบ้านเขาจะนำแกงสามอย่างมารวมกัน
แกงนี้เรียกว่าแกงโฮ
ก็จะมีผักหลายอย่างหน่อยแล้วแต่คนจะหาได้
อันนี้ขาดบ่ได้เลยผงกะหรี่กับผงฮังเล
จะย่างให้แกงฮั่วเฮาหอมขนาดเลยครับ
ปิดท้ายก็จะใส่วุ้นเส้นกะเพราใบบักกูดเพิ่มความหอมครับ
ว้าว น่ากินแต่แต่เจ้า
ชาวบ้านเขาเรียกแกงนี้ว่าแกงโฮะ
ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นทางล้านนา
แกงโฮะคือการนำอาหารหลายๆอย่างมารวมกัน
อย่างในคลิปเนี่ยเขาก็จะนำแกงเผ็ดแกงเขียวหวาน
แกงฮังเลมารวมกันส่วนวิธีการทำ
ในตอนแรกเขาก็จะเจียวกระเทียมให้หอมก่อน
แล้วตามด้วยพริกแกง ข่า
ตะไคร้แล้วนำแกงทั้งสามอย่างเทลงไปเลย
จากนั้นก็จะหาผักตามรั้วบ้านมาใส่
และใส่ผงกะหรี่และผงฮังเลลงไป
ซึ่งจะทำให้แกงนั้นหอมขึ้น
ส่วนหน่อไม้ดองจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
พอน้ำเริ่มแห้งแล้วก็ปรุงรส
และตบท้ายด้วยการใส่วุ้นเส้นใบกะเพราใบมะกรูด
เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปอีกถือเป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมทาน
ส่วนคุณผู้ชมทางบ้านสามารถลองนำไปทำกินดูได้นะเจ้า
ตบท้ายกันด้วยเมนูสัตว์ใหญ่
ซึ่งเมนูนี้ชาวบ้านเขานำตีนควายมาทำเป็นแกงจ้า
มาครับยำกีบควาย

วถ้าได้สดน้ำแกงคงจะโล่งคอหน้าดู
แล้วเนื้อดูเปื่อยมาก
คงจะเคี้ยวได้แบบสบายแควสบายกรามและสบายใจ
เมนูนี้มีชื่อว่ายำตีนควาย
เป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคเหนือ
โดยเขาจะนำตีนควายมาล้างทำความสะอาด

เมื่อต้มเปื่อยได้ที่แล้วก็จะนำเท้าออกมาพักไว้ให้เย็น

จากนั้นเขาก็จะนำกะปิมาย่างบนเตาให้หอม
เมื่อย่างเสร็จแล้วก็มาทำการหั่นตีนควายให้เป็นชิ้น
ตั้งกระทะให้ร้อนเทน้ำมันพืชใส่พริกลาบลงไป
แล้วก็มนุษย์มนุษย์แฮ่คนให้เข้ากัน
แล้วก็เทน้ำซุปลงไปพร้อมกับใส่กะปิย่างเพื่อเพิ่มความนัว
หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อตีนควายที่หั่นเสร็จแล้วลงไปเลิศ
แล้วปรุงรสตามความชอบ
และตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีและใบโหระพาหั่นลงไป
ถือเป็นอันเสร็จสิ้นตักกินได้
ซึ่งเมนูนี้เขาจะนำมากินกับข้าวเหนียวร้อน
พร้อมแกล้มกับผักพื้นบ้าน
พอซดน้ำเข้าไปบอกเลยว่าลำแต่แต่เจ้า
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นของทางภาคเหนือ
ที่เรานำมาล่อตาล่อใจให้กับคุณผู้ชม
ได้น้ำลายสอและท้องร้องหิวข้าวไปตามกัน